คุณผู้ชมคะที่อุดรธานีค่ะ
มีเด็กอายุเจ็ดขวบถูกลุงแท้ทำร้ายจนเป็นแผลที่ใบหน้านะคะ
แต่ญาติพี่น้องบอกว่าจริงลุงรักหลานมากนะ
ลุงไม่ดื่มเหล้าไม่โอ้โหไม่เสพยาเสพติดด้วย
แต่ลุงถูกผีปอบเข้าสิง

คนในครอบครัวเขาเชื่อแบบนั้นนะคะ
แก้มก็เขียว ปวดบ่

เป็นหยังเขาคือเฮ็ดอีหล่า
เขากินน้ำแล้วเขากินน้ำอยู่ก็เลยมองหน้า

เขาเตะหนู เตะตรงไหน

สอง เบียร์เป็นจั่งใด

ชื่อลุงขวัญอายุสามสิบแปดปีทำร้าย
ญาติถ่ายคลิปมาโพสต์ลงโซเชียล
เพราะกังวลเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย

แม่ของเด็กบอกว่าตัวแม่ทำงานอยู่กรุงเทพ

แต่กลายเป็นว่าลูกสาว ถูก ลุงทำร้ายเอาเต หนู
หัวอกคน เป็น แม่ยอมไม่ได้ตี ตรงใด

พี่ชายมีพฤติกรรมรุนแรงหนักขึ้น หนักขึ้นทุกวันหันเนาะ

เดี๋ยวช่วงปีใหม่นี้จะรีบกลับอุดรธานี
รับลูกสาวไปเลี้ยงเองที่กรุงเทพ

ลูกไปอยู่นำบ่ ไม่หนูจะลงไปหาออกมาทั้งสองคนเลยค่ะ ผู้สองเขาบ่ให้ไปดอกผู้ ปีใหม่ปีใหม่แม่นบ่ค่ะ อ๋อ แล้วบัดที่นี่อันคุณแม่มีสามีใหม่แล้ว แม่นจ้ะ

จ้ะอ๋อ

เพิ่นสิรับลูกเฮาได้บ่

บอกว่าตัวในขวัญ
ขวัญก็คือตัวลุงที่ทำร้ายหลานนะคะ

แต่ดูดยาเส้นทั้งวันเลยนะพี่อุ๋ย

แต่ที่อารวาสทำร้ายแม่ทำร้ายหลาน
เพราะถูกปอบเข้าสิง
เคยไปเรียนวิชาอาคมสมัยบวชเป็นพระเมื่อหลายปีก่อน
พอศึกออกมาก็มีอาการคล้ายคนบ้า
ยิ้มคนเดียวหัวเราะคนเดียว
โดยเฉพาะวันพระจะมีอาการหนักเป็นพิเศษ

อยากหาคนมาช่วยรักษา
ตีร้านน่ะตีบ่ ร้านนี่เตะเอา ได้เตะอยู่แม่นบ่

วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
เจอกับน้องเบียวัยเจ็ดขวบอยู่บ้านกับคุณยาย
หน้าน้องยังมีแผลฟกช้ำอยู่เลยค่ะ
ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านยังไปโรงเรียนไม่ไหว

หมอให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบมากิน
คุณยายของน้องค่ะคุณยายอ่อนสาอายุแปด
ยายบอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายทำร้ายหลาน
ที่ผ่านมาแม่เด็กไม่เคยส่งเงินมาให้
ลุงคนนี้แหละลุงคนที่ก่อเหตุนี่แหละ
ดูแลหลานตลอดนะรักหลานมากไม่เคยทำร้ายเลย
แต่ที่ครั้งนี้ทำร้ายเพราะทนไม่ไหวหลานดื้อ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับ
นางสาวมาลัยทองหรือมะเหมียวอายุสามสิบปี

แล้วก็เป็นคนช่วยนำน้องส่งโรงพยาบาล
บอกว่าอยากจะให้แม่ของน้องเห็นว่าลูก

ก็อยากจะให้มารับตัวลูกไปดูแลที่กรุงเทพ

หลานชายของนางอ่อนสา

เมื่อปีที่แล้วตัวลุงที่ก่อเหตุ
เคยทำร้ายแม่ของเขาเองด้วยนะเนี่ย
เคยทำร้ายแม่แล้วก็มาทำร้ายหลาน

คือเขาก็แปลกอะ

เลยไม่แน่ใจว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า

แต่ตำรวจจับไปวันสองวันก็ปล่อยออกมา

ก็กลับมาก็มาก่อเหตุอีก ที่แรกเขาว่าจะเอาไป เช็คร่างเช็คร่างกายก่อนไหมครับ ไปส่งตัวไป เลยไหม ส่งตัวไปครับแม่นครับ ปังหาโมงโทรมาหาโมงเช้า เขา
ว่าจะเอาไปบำบัดไหมครับ เพิ่นตรวจว่าบ้าเต็มร้อยไหมครับ วันนี้ครูประจำชั้น
ผู้มนุยการโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่

โรงเรียนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลเรื่องเอกสารให้ทั้งหมด
จะช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ

อาการป่วยทางจิตทางประสาทก็อาจจะยาเสพติด
ยาเส้นที่ดูดทั้งวันตลอดเวลา